ไปดูเรื่องราวเตือนภัยบนท้องถนนกันต่อนะคะ
รถคันหนึ่งขับมาตรงจู่ค่อยเบนออกขวา
แล้วพุ่งตกข้างทางชนเสาไฟชนต้นไม้ไปเลย
ยับเยินเลยนะคะเกิดอะไรขึ้นติดตามในช่วงตลอดพา แปด ตลอด พา แปด
โอ้โห คือกล้องหน้ารถเนี่ยเห็นชัดเลยว่าขับอยู่ดี
ครับเบนขวา เอียงขวาอะ ออกนี่เลยสักพัก
ข้ามแยกไปแล้วสักพักนึงเริ่มแบบแฉลบขวา
แล้วก็ชนค่ะพุ่งตกข้างทางชนเสาไฟฟ้านะคะชนต้นไม้
รถเนี่ยคาดว่าด้านหน้าน่าจะพังยับเยินอยู่แหละ

จุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหน บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ที่ไหนเนี่ย บางบัวทอง โอ้
เจ้าของรถบอกว่าวันนั้นเขาคุยงานกับเพื่อนจนถึงดึกเที่ยงคืนนะคะ
เพื่อนก็ถามว่าจะนอนก่อนไหมเช้าค่อยออกไป
แต่เขาบอกว่าเขามีธุระตอนเช้าก็เลยตัดสินใจขับรถกลับ
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามในคลิปเนี่ยค่ะ
ก็คือเขาลงคลิปเอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ว่าง่วงเพลีย
อย่าฝืนนะคะไม่ขับดีกว่า
นอนพักก่อนพักที่บ้านเพื่อน

ที่ปั๊มข้างทางล้างน่งล้างหน้าอะไรก่อนก็ได้
หายง่วงแล้วค่อยเดินทางต่อขับต่อไป

เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นง่วงไม่ขับนะคะ
ยังดีนะครับอันนี้บอกตรงไม่ได้แช่งนะ
ยังเคราะห์ดีที่ยังมีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้
ได้มาเป็นอุทาหรณ์บอกคนอื่นเขา
นะเพราะอุบัติเหตุบางครั้งบางครามันบางทีมันประมาณการไม่ได้หรอก

บางทีเกิดขึ้นแล้วจบเลย
ก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยที่มาเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ